เว้ย อยากกลับ เล่นแล้วเขารอดู อยากกลับไปเล่น
ตาสองห้าห้าศูนย์นี่ไง

แต่ว่าถามอยากกลับไปเล่นแบบเป็นบทนี้อยากเล่น
แต่ว่ามันเอาเวลาที่ไหนตอนนี้
มดดำเล่นเล่นหนังได้อย่างเดียวเล่นละครไม่ได้ ทำไม
จำสั้น จำสั้นสมาธิสั้นแล้ว ต่างละครจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ทั้งกองชีวิตอาชีพ ไม่แล้วมันต่างกันเหรอหนังกับละครอะ
ที่ฉันจะไม่ทำคือผู้จัดละคร เวรกรรมมัน ตามทัน หนังก็ต้องเล่นของเพื่อน หนัง นางเล่นได้หนังนางเล่นได้ ว้ายหนังเล่นได้ใช่ไหมล่ะ โอ้เขามีคิวกันห้าวันนะโอ้ยไม่ถ่ายแล้ว หยุดเลยละวันเดียวเลย จบเลยทุกอย่างจบเลยวันเดียวอะ อ๋อ หก วันฉันกลับจริงๆไม่เอาแล้ว เขาขอห้าวันฉันบอกวันเดียวต้องจบอะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออเลิศเนาะ เลิศ สั่งสั่งผู้กำกับไปด้วยอะ แล้วนางชอบเล่นหนังผี ไปดูดิหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ของมดดำนะสมมติสิบเรื่องนะเก้าเรื่องเป็นหนังผี รอ เพราะ ฉะนั้นดี
สุดคืออะไรรู้ไหมอย่าจ้าง จ้างปุ๊บมันภาระตามมาแน่นอน เพราะอะไรวะมดดำพี่ไม่
เข้าใจ เออชอบเล่นหนังผีวะ เธอชอบเล่นหนังผีจริง

ผีนั้นเลย เออเลิศอะ ข้าวใส่ไข่
กว่าเดิม เพิ่มเวลา